ไปดูต่อกันที่กวินดูวานกันหน่อยค่ะ
เจ้าบ่าวหมาดผ่านมาอาทิตย์เดียวเท่านั้น

หลายคนยังเมาส์กันไม่ม้วนเสือกลับบ้านเลยนะ
เรื่องนี้เนี่ยด้วยความว่าเออเจ้าสาวของเขาเนี่ย
น้องปุ้มปุ้ยเนี่ยแซ่บเวอร์เบอร์แปดจริงเลยนะคะ
ล่าสุดเขามารายการเมื่อวาน
เรื่องนี้ต้องขยายก็ได้เมาส์มอยกันไปตามสไตล์เนาะว่า

กวินบอกว่าคือรักปุ้มปุ้ยมาก

ไม่เคยเจอผู้ชายคนไหนที่แบบรักเมีย

แต่ว่ากวินยืนยันนะว่าเขาไม่ได้กลัวเมีย

ถึงว่ารักกันแค่ไหนแต่ก็ยังชอบแกล้งเมียตัวเองนะคือแกล้งเยอะขนาดที่ว่าไปจ้าง
นักเลงมาลุมกระทืบตัวเองอย่างนี้ปุ้มปุ้ยร้องไห้โฮเลยค่ะ
กวินก็ต้องรีบปลอบรวมไปถึงอีกหนึ่ง
เรื่องที่ยังแบบว่าไม่ค่อยสบายใจ

กวินจะเครียดไหมเอาไปฟังหน่อยค่ะ

ใช่ลำบากมากแล้วเขาเหมือนแบบ

ก็อีกน่าจะอีกแป๊บหนึ่งประมาณสักสองปี
ใช่ผมอยากมีเลยแต่ปุ้ยบอกว่า

ไม่ห่วงครับผมเชื่อใจในตัวภรรยาผม

พอเขาเจออะไรที่มันไม่เป๊ะเขาก็จะค่อนข้าง

พอเขาเจอเราในชีวิตเขาผมก็จะพยายาม